คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ที่สงขลาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่มีผู้หญิงคนนึงถูกยิงสามนัด
เสียชีวิตค่ะรถจักรยานยนต์นะคะ
ตำรวจก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวยามิดะหมัดและหมัน
ถูกยิงสามนัดก็คือกระสุนเข้าหายปลาร้าทะลุหลังหนึ่งนัด

ก็คือเสียชีวิตบนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเลยนะคะ
คืนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนคือช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
คือตอนนี้ค่ะกรอบเวลาในช่วงเกิดเหตุมันแคบลง
ก็คือตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
คือเวลาที่ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
และเวลาสุดท้ายที่คนร้ายยิงผู้เสียชีวิตแล้วก็ขับรถหนี
คือมีกล้องวงจรปิดที่มันอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะ
จับภาพแสงไฟของคนร้ายได้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
หมายความว่า สิบเจ็ด นาทีค่ะ
นาทีคือช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุ

ผู้ต้องสงสัยที่เรียกมาเนี่ยใครจะเกี่ยวข้องบ้าง
แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือมันมีอุปสรรคเรื่องของหลักฐาน
คนร้ายลงมือตอนกลางคืนฝนตกหนัก
ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยนะคะครับ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตนางยามิละอายุสามสิบ
บอกว่าน้องสาวเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่พูดจาเสียงดัง

แต่จริงแล้วนิสัยดีมีน้ำใจกับทุกคน
อยากถามกลับคนร้ายว่าทำกับผู้หญิงแบบนี้ได้ลงคอได้ยังไง
อยากให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ลงโทษไอ้น้องพี่ได้ สมมุติถ้าจับได้แล้วมีอะไรอยากถามเขาไหมครับ พี่อยากถามว่าใส่ต้องยิงน้องพี่กัน เบี้ยราคาไม่เท่าไรที่ เสร็จต้องทำน้องพี่ถึงตาย มาบอกพี่สักคำก็ได้ว่า ยิงเออไปบอกน้องเหมือนกันนะอย่าปากไม่ดีเล่ง อืม อืม ครับอืม
มาข้อเบี้ยปัจจุบันนี้ใช่ไหมก็พี่ไม่ว่ามาบอกสักคำนี้ว่าน้องสาวพี่ว่าเป็นเพื่อน
อย่าทำกันทั้งตายพี่เป็นสภาพน้องพี่
ตกยิงนอน เมื่อ คนชายก็ไม่ทำแบบนั้นเตี้ย ทีนี้คนหญิงนี่
ด้านสามีของผู้เสียชีวิตค่ะนายวินัยอายุสี่สิบ
บอกว่าผู้เสียชีวิตเองไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
ไม่ได้มีเจ้าหนี้ยี่สิบกว่ารายอย่างที่มีคนให้ข้อมูล
แต่ยอมรับว่ามีหนี้นอกระบบจริง
มีหนี้ทั่วไปแล้วก็หนี้นอกระบบด้วย
รวมกันแล้วเจ้าหนี้ก็ สามถึงสี่ ราย

ตอนนี้ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือลูกสาว

ตอนนี้ลูกสาวถามหาแม่ตลอดเลย
ว่าแม่ไปไหนด้วยความไร้เดียงสาของเด็กค่ะ

ผมก็ไม่รู้จะบอกลูกยังไงดี ครับ
ส่วนอดีตเจ้าหนี้นะคะก็ให้ข้อมูลมาว่า
เมื่อปีที่แล้วผู้เสียชีวิตยืมเงินไป ห้าพัน
แต่ไม่เคยจ่ายตรงกำหนดเลย
ตอนนั้นก็ยอมให้ผู้เสียชีวิตผ่อนให้ผ่อนเงินต้นวันละสิบบาท
แต่พอทวงถามเขามากผู้เสียชีวิตก็ด่า
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายมาแล้วเขาอ้างแบบนี้นะคะ
อดีตเจ้าหนี้เนี่ยก็เชื่อว่าสาเหตุอาจจะเป็นเรื่องของเจ้าหนี้
ที่ผู้เสียชีวิตเองไปหยิบยืมเงินมาหลายคน
แต่เจ้าหนี้คนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวนะ
เขาไม่เกี่ยวจริงแต่ว่ามันเคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินแบบนี้นั่นแหละ
ก็ขออโหสิกรรมให้กับผู้เสียชีวิตก็แล้วกัน